ข่าวอะไรข่าวอะไรก็สิบ
หาได้หมดข่าวอะไรข่าวอะไรไม่เคยรอ
แรงละแต่ก็ยังรอข่าวรักของเธอเป็นหลักเลยรู้ไหม
จะได้ใจหรือเปล่า
จะเข้าอะไร

มันที่ที่หนูนิดเหยียบ นี่แหละครับ ซุ่มข่อยด็อกนิวหมู่เฮาบ่แม่นฮีโร่
แต่หมู่เฮาก็มาเพื่อประดุงความยุติธรรมเด้อพี่น้อง
เซวาแอมพูโสมดำ รับสมัครตัวแทนวันนี้
เออ ต่อ พี่เวนดี้เขาหายไปไหนเนี่ย ไม่เห็นมาสองสามวันแล้วนะ โอ้ย

เฮ้ย สวยขนาดนั้นอะยังต้องโบหน้าอีกเหรอ?
ยกว่าจะสวยขนาดนี้นางผ่านมาตั้งหลายหมอเลยนะหนูนิด
นี่ อย่าหาว่าเมาเลย นี่
เฮ้ย พี่เวนดี้
เหรอ โอ้โห นี่จะบอกว่ากว่านางจะได้เวอร์ชันเนี้ยนะ นางโดนบูลลี่ไปเยอะเลยแหละจะบอกให้
เรื่องของเราแต่หนักหัวคนอื่นซะ
งั้น เออแต่สวยขึ้นเยอะเลยเนาะ
สวยสวยสวยโอ้ยนี่แต่นางเนี่ยนะโมโหไอ้พวกนักเลงพวกนั้นมากเลยนะ
นางบอกว่าถ้าไอ้พวกนั้นเนี่ยนะทำจมูกนางเบี้ยวเนี่ย
นางจะฟ้องให้ถึงที่สุด อืม แต่จะว่าไปเนี่ย โคตรเซ็งเลยนะ
ที่ไอ้พวกนักเลงพวกนั้นนะตำรวจให้ข้อหาแค่เมาแล้วก็ทะเลาะวิวาทอะ
พวกเราจะทำอะไรได้อะก็เราไม่มีหลักฐานว่าเจ้าของบ่อน
ส่งไอ้พวกนั้นมา แต่ว่าอย่างที่เขาบอกนั่นแหละ กว่าจะหาหลักฐานเจอ
เหยื่อก็คงจะถูกเผาอยู่ที่วัดแล้วใช่ไหม อืม อืม อืม ก็คงใช่อะ
แต่ว่าแต่หนูนี้เถอะ มาทำงานวันแรกก็เจอเรื่องพวกนี้เลยอะ หืม
หนูนิดไม่กลัวเหรอ อืม ไม่กลัวเลยต่อ เพราะว่าความฝันของหนูนิดนะ
หนูนิดอยากที่จะเป็นนักข่าว เพราะว่าการเป็นนักข่าวเนี่ย
ได้ตีแผ่เรื่องจริงของสังคม แล้วก็เรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้คน
และหนูนี้ก็คิดว่าไม่มีอาชีพไหนแล้วล่ะที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้คนได้เท่ากับอาชีพนักข่าวอีกแล้ว
แล้วว่าแต่ต่ออะทำไมถึงมาเป็นนักข่าวอะ
จริงๆแล้ว ต่อรักสัตว์ แล้ว ต่อก็อยากเป็นสัตวแพทย์
เฮ้ยเดี๋ยวแต่ว่านี่มันคนละแนวกันเลยนะ อืมใช่ แล้วทำไมถึงมาเป็นนักข่าวอะ
วันนี้อากาศดีนะครับรุ่นพี่ ใช่อากาศดีมากเลยท้องฟ้าแจ่มใส
แล้ว เราสองคนต้องมาไกลถึงขนาดนี้เลยครับเนี่ย อืมก็ต้องไกลนิดนึงนะต่อ
เพราะว่าชาวบ้านอะยังรอความช่วยเหลือจากเราอีกเยอะ
โอ้โห รุ่นพี่นี่ เป็นไอดอลผมเลยนะครับ ก็อยากให้น้องทำตาม ไปทำงานกันเถอะ
หมอ หมอครับ อีนวลกำลังติดคอลูกครับ หมอให้เบิ่งนะครับ
ต่อศักดิ์รีบไปกันเถอะ แล้วรุ่นรุ่นพี่ทำคลอดเป็นเหรอครับ
เอ้าเราเป็นหมอก็ต้องทำได้สิ นำไปเลยค่ะพี่ ครับ
เอ่อรุ่นรุ่นพี่รอรอด้วยครับรอด้วยครับรุ่นพี่
เท่าที่ตรวจดูอะ ลูกนวลน่าจะตัวโตกว่าปกติ

ใส่สิ หรือว่าจะล้วงมือเปล่า

ตั้งแต่ตอนนั้น ต่อก็รู้ว่า ต่อแค่รักสัตว์
ต่อเป็นสัตวแพทย์ไม่ได้แน่ๆ ต่อเลย ลาออก อืม
แล้วก็มาเจอเจ๊วึง ที่รู้จักกันในนามแวนดี้

แล้วพอ ต่อได้ทำงานไปเรื่อยๆอะ
ต่อรู้สึกว่ามันสนุกมากเลยอะ
ต่อว่าพวกเราทุกคนน่ะเหมือนซูเปอร์ฮีโร่

ก็เราได้ช่วยคน ได้พดุงความยุติธรรม

ที่จะช่วยกอบกู้สังคม
ให้พ้นมือจากคนชั่ว

อาชีพอย่างพวกเฮาน่ะ คัน
ขาดจรรยาบรรณมื้อใดนะ ก็จบทันที
ความดีกับความชั่วมันก็แค่พลิกฝ่ามือ

มันจะต้องยึดมั่นในจรรยาบรรณ

ขอให้นักข่าวทั้งสองท่าน
ไปยึดจรรยาบรรณกันให้เต็มที่

องคนก็ได้ค่ะไอ้พงษ์

คะ อะใส่ ใส่เล่นนี่นะ

เป็นฝีมือของอ้ายสรพงษ์
Help me แน่ๆเลยใช่ไหมคะ

งัวควายย่างข้ามยังบ่ได้ย่างผ่านยังบ่ได้เลย

คนใหญ่คนโตก็มากันครบเลยนะคะ
หนูนิดคิดว่านะคะ บางทีแทนที่จะเอาเงินมาทำพิธีเปิด
เอาไปพัฒนาสาธารณูปโภคทำประโยชน์ให้กับชาวบ้าน

เห็นเขาว่าตอนแรกก็บ่ได้จัดใหญ่ปานนี้เดะ

โอ้ยชาวบ้านเพิ่นจัดแบบว่า

เดี๋ยว อีหยังของโจนี่

เดี๋ยวขยับเข้าใกล้กันอีกนิดนะคะ
มาครับมาครับมามา โอเคค่ะ อะ

ยิ้มไม่เท่า ยิ้ม ยิ้มเด้อยิ้มเด้อ

ดปุ๊บกลับปุ๊บเฮ็ดนี่ก็เสร็จแล้ว นี่มันคืองานของเฮา

เฮา จัดเลยจัดเลย ค่ะ ได้เลยค่ะ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวด็อกนิ
วันนี้สรพงษ์เฮลมีพาทุกท่านมาที่นี่ครับ นี่เลย
ครับ ถนนสายโลกพระจันทร์ก็ได้หวนขึ้นมาเป็นถนน
ดาวโลกอีกครั้งหนึ่งครับ และวันนี้ฮะถนนแห่งดาวโลกของพี่น้อง
ชาวบ้านทุ่งมาจอมแห่งเมืองโคราช เป็นจังไดครับพี่น้อง
สวยงามอีหลีครับพี่น้องครับเอาละครับอย่าลืมนะครับ
ใครที่เดือดร้อนนะครับ อย่าลืมติดต่อมาหาเรานะครับ
สรพงษ์ help me ไอ้สรพงษ์คนนี้แหละครับ
สิฟ้าไปซอยพี่ซอยน้อง ไปถึงหมองท่านที่ได้พี่น้องเด้อเอ้ย
หายไปไหนเนี่ย ไอ้พง ไอ้พง ฮู้ไอ้พง ไอ้พง
อยู่นี่ อ้าวแล้วไปนั่งทำอะไรตรงนั้น
โอ้ยกูคงลงมาเฮ็ดธุระมั้ง เอ้า
ทำธุระอะไรอะ โอ้ยยังบอกมาซอยอีก
มาซอยไอ้ขึ้นไปเนี่ยกวนเนาะเจ้านี่เนาะ
นะอ้าย ลองมองบนด้านซ้ายด้านขวา งามบ่ งามบ่ งามมากเลยอ้าย
ถนนหมู่บ้านพวกเข้าไหม ดีใจอีหลีภูมิใจอีหลี

จังได้แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณสรพงษ์ได้หลาย
ครับ คันบ่ได้คุณสรพงษ์นี่ บ้านเฮาคือสิบ่ได้งบมาพัฒนาดอกครับ
บ้านเฮามันเป็นหมู่บ้านน้อยๆงบประมาณลงมายากอีหลีครับ
โอ้ยบ่เป็นหยังหรอกครับ สมัยเนี่ยซอยอีหยังกันได้ก็ต้องซอยครับผู้ใหญ่
ใช่ค่ะผู้ใหญ่มีอะไรให้ช่วยเหลือกันนะคะ
ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปอยู่บ้านหลังเดียวกันเสียภาษีก็เหมือนกันอืม
ก็ต้องได้รับประโยชน์เหมือนๆกันสิคะ ครับคันว่าเรื่องภาษีนี่
ภาษีบ้านเฮานี่มันน้อยนิดเดียวอีหลีเด้อครับ อืม
มันบ่คือกับในเมืองเขา คันในเมืองนี่มันหมู่บ้านใหญ่
ภาษีเขาหลายครับ ก็ยังดีกว่าบางคนนะคะ
หลบได้หลบ เลี่ยงได้เลี่ยง เลื้อยกันเป็นงูเลย อืม

ผู้ใหญ่ เสียงผู้ใดล่ะ พ่อผู้ใหญ่
พ่อผู้ใหญ่ บักมี่ จอย นี่ยังล่ะ
บักมี่มันผูกคอตาย อยู่หลังบ้านไอ้ม่านพุ่น

ไปเบิ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวไปน้ำเลยครับ ไปไปครับ

ครับ พี่ เจ้าสิมาถิ่มข่อยจังซี่ได้จังได

เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปเบิ่งได้นะครับ แล้วก็กลุ่ม
นี่เป็นกลุ่มนักข่าวครับ ขออนุญาตให้เพิ่นเขาเลยนะครับ ครับ ก็ได้ครับ แม่ พี่เตอร์แม่
แม่ ข้าจะอยู่กับมัน
พี่
ลูกจะอยู่กับใครพี่
พี่ควรอยู่กลัวไว้

ควรอยู่กลัวไว้
เฮ้ย ไอ้พงษ์ตกใจหมดเลยค่ะ

ก็ หนูนิดไม่เคยใกล้ชิดคนตายขนาดนี้มาก่อน
ไหมคะ บ่รู้ว่าตัวย้าน
เอาสิ ถ่ายภาพเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้
เดี๋ยวไปคุยกับคุณตำรวจแป๊บนึง ได้ค่ะได้ค่ะ
อ้าวเสียงโทรศัพท์ผู้ใดล่ะนั่น
มันคือบ่หูเขาเฮ็ดงานกันอยู่แหมมันกวนแท้

เอ่อ โทรศัพท์ของไอ้มีหรือเปล่าคะ?
ไปเบิ่งกันนะ แมนแมนแมน
ใช่ไหมคะ แม่น ฮัลโหล บุญมียิ้มสวย แม่นบ่ ใช่ครับ อันนี้

ใช่นายมนมีรับครับ มึงไปเอิ้นบักบุญมีมารับสาย

จังได เงียบแม่นหยัง มึงเสียวจังไดกับกู มึงไปนำบักบุญมี ฮัลโหลผู้ใดนี่
มันฮวบจะตายว่างหัน สั่งมากวนแท้เนาะ เดี๋ยวก็ได้ตายดีดอก เอามานี่ดู

คิดสิหนีหนีกูบ่ มึงไปบอกมันเด้อ ถึงมันไปอีหลี กูก็สินำไปนำหนีมัน
มึงจะบ้าวะ ไปทุ่งได้ในโลกกูน่ะ
มาทวงหนี้กับคนตายฮะ
มึงตามกับมันเลย พวกขี้ไอ้
นี่แสดงว่าบักมี่มันฆ่าตัวตายหนีหนีได้นี่
จักหนี้ออนไลน์หนี้รายวัน หรือว่าหนี้
ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปยุ่งเด็ดขาดเลย
สุดท้ายมันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้
แม่มี ข้อยสิอยู่กับไผ ลูกสิอยู่กับไผล่ะไอ้มี สนับสนุน

ตราสามร้อยอร่อยคุ้มค่า
เซวาแอมพูโสมดำ รับสมัคร
ตัวแทนวันนี้
สันนาวาร่า Black Edition
ผมอยากกำจัดคนซัวออกจากซุ่มซ่นของเฮา

เพื่อความยุติธรรม เสียงดังเพื่อประชาชน จะข่าวอะไรข่าวอะไรก็สืบหาได้หมดข่าวอะไร สนับ
สนุนโดยปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ

กับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน คราบอาหารงานง่าย ซักสบายด้วย แอทแทค Easy หอมด้วย
ยาอมกำกิกเพียงขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ ยาอมกล่องเหลือง

อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง
ไอ้พงษ์จะไปกดผู้ใดมานี่

ดีใจจังเลยค่ะที่วันนี้ซอจิ๋มว่างมากินข้าวด้วย
ก็วันนี้อากาศมันโปร่งนี่จ้ะ
พอไม่มีเจ๊แวนดี้ไง

นายไหล โอ้ย สูนี่แหละกินเข้าไป
ความเป็นจริง เพิ่นเป็นหนี้เพิ่นก็ต้องใช้เด้
เอา กูเข้าใจแล้วเป็นหนี้ก็ต้องใช้

เอา โอ้ยก่อนเพิ่นสิยืมเนี่ยเพิ่นก็ต้อง
เอาเอาเอาบักนี่ มึงกำลังเข้าข้างคนผิดบ่เนี่ย

แย่เขาก็พูดถูกของเขานะไอ้คนยืมก็ต้องรู้กฎป่ะ
มันไปผิดที่ไอ้พวกเจ้าหนี้อะที่ทวงจนลูกหนี้เขาเครียดแล้วฆ่าตัวตาย
ไอ้แบบเนี้ยมันก็น่าโมโหอยู่ถูก
แต่ว่าไปแล้วนะไอ้คนไม่มีตังค์นะ
มันจนต่อขึ้นมาดอกเบี้ยแพงแค่ไหนมันก็เอานั้นแหละวะ
แต่ถ้าประชาชนที่มีความเดือดร้อนจริงๆ สามารถเข้าถึงเงินกู้ที่ถูกกฎหมายได้
หนูนิดว่าเหตุการณ์แบบนี้ก็น่าจะเกิดขึ้นน้อยลงนะคะ
ยิ่งสมัยนี้นี่มีทั้งพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เอยแอปยืมเงินเต็มไปหมดปราบเท่าไหร่ก็ไม่หมดไม่สิ้นสักที
น่ะ ดูสิ พูดถึงปุ๊บก็เด้งขึ้นมาปั๊บเลย

คนเฒ่าคนแก่หูตาฝ้าฟางเผลอไปกดเข้าอะ
หมดบัญชีแล้วอย่ามาร้องให้ช่วยนะจ๊ะ
ใช่สิ ก็ฉันไม่ใช่สาวๆนี่คุณก็คงไม่อยากจะช่วยฉันหรอก

พี่น้องทุกคนครับ
อยากกำจัดคนซัวออกจากซุ่มซ่นของเฮา

อย่างน้อยเราก็จะได้ตีแผ่แก๊งทวงหนี้ชั่วๆแบบนี้

หนูนิดเอาด้วย มารวมพลังกัน โอเค

เอาตัว
มับ ต่อด้วย ตัดไปโลด

พี่แทน เพื่อความยุติธรรม
เสียงดังเพื่อประชาชน

ได้เมา ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงฟังอ้ายนะ บัก

คนชั่วมันต้องเบิดไปจากโลกนี้อืม

อืม เฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้โห โอ้ยไปไปไปไปไปไปไป อืมอืมอืม โอ้ย
โอ้ยเอาไปนอนเลยเอาไปนอนเลย ระวังนะระวังนะ
ขอไปอาบน้ำก่อนแล้วโอ้ยบอกแล้วอย่า
กูสิล้างแค้นมันให้เบิด

ทำไมถึงได้อินอินขนาดเนี้ย

เป็นนักข่าวทั้งทีก็ต้องหูไวตาไวสิ

ครอบครัวเขาเคยโดนพวกนายทุนโกง
เอ้าข่อยกระจายเจ้าไปหมดแล้วเด้

ข้อยก็จ่ายไปทบต้นทบดอกให้เจ้าเลยเด้

บ่ไผเขาจะมาหับเข่าแทนเงิน
ยืมเงินก็ต้องใส่ขึ้นด้วยเงิน

เฮ้ยโกงหยังสิมาโกงหยัง

สิจ่ายบ่ สิจ่ายบ่ดูดิ ผู้ใดมาเฮือนเฮาน่ะ
พอดีพอ หยุด พอ พอแล้ว

ข่อยจะยึดหน้ายึดเฮียนทั้งหมดเลย

พอแล้วพอแล้วอย่าทำลูก ลากพ่อไป

ให้เวลาสามมื้อจำไว้
อีแม่ อีพ่อเป็นหยัง
ตายแล้วลูกเขาจะอยู่จังใด
ย

ไหน พ่อไปนี่จ้า
เฮาแล้วลูก เฮาจะอยู่จังได๋

พ่อขอโทษเด้อลูก พ่อบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด
คันพ่อตายแล้ว เจ้าปลอดภัย พ่อก็ขอตายแทนเจ้าได้
พ่อมันโง่เองที่ไปกู้เงินซุมมัน
จั่งใดเจ้าก็เอาเงินทำบุญงานศพพ่อนี่ล่ะไปเริ่มต้นชีวิตกับแม่เจ้าเด้อลูกเด้อ
ฮักเสมอ พอ

นี่แหละ เป็นแรงผลักให้พงษ์มาเป็นนักข่าว เพราะเขาอยากช่วยชาวบ้าน ที่โดนเอาเปรียบจากพวกนายทุน
แต่ ไอ้พงก็ยังโชคดีนะ ที่รู้ว่า พ่อของตัวเองจากไปเพราะอะไร
อืม
ถึงแม้ว่าจะจากไปแบบไม่ยุติธรรมก็ตาม
หนูนิด เป็นไรปะเนี่ย เปล่า ไม่ได้เป็นอะไร อืม ชัวร์นะ

พี่แทนไง พี่แทน ดูด
โอ้ย พี่เทน
อุ๊ยทำไมมาแบบเงียบๆแบบนี้ตกใจหมดเลย

โอ้โหกูก็ตกใจไปด้วยเลยทีนี้

ที่นี่แบบเจ้าที่เจ้าทางมันแรงอะช่วงตีสองอะเฮ้ยเฮ้ย

ไป ไปกันแล้วกันนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย

เออ สนับสนุนโดยปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคน
คราบอาหารงานง่าย ซักสบายด้วย Attack Easy หอมด้วย ยาอมกำกิกเพียง
ขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ ยาอมกล่องเหลืองหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง
บักจอยกับบักมี่เนี่ยตะกี้มันเป็นหมู่ฮักกันเลยเด้
แล้วมันก็เคยเฮ็ดงานคอลเซ็นเตอร์นำกันมา บาดนี้บักบี้มันตาย

ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา

ก็ ดีค่ะ แต่ว่า พี่ไม่ต้องเข้ามาใกล้ขนาดนี้ก็ได้

นี่พวกหลอกลวงปะเนี่ย ก็บอกว่าไม่ได้สั่งไง
แค่นี้นะ บ้าเหรอ?

ถึงเฮาสิบ่ฮู้จักกันน่ะ แต่ข้อยอยากให้เจ้าไปสู่สุคติ

มันเป็นหยังคือออกมาแฉเรื่องนี้
เลย แล้วมันก็เคยเฮ็ดงานคอลเซ็นเตอร์นำกันมา
บาดนี้บักมี่มันตาย บักจอยมันก็คงรู้สึกผิดนั่นล่ะ เอ้า

เอาเงินมาใส่กูเดี๋ยวนี้ พาหมูว่าบานหลายเถอะวะ มาก

ไม่ได้เขา เล็กเล็กเลยอย่าเก่งครับไอ้ นี่มันงานศพเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พวกโตมาเสียงดังอีกอย่าง
กันอยู่นี่ฮะ จะเป็นไผ อย่า
เสือ นักเลงเขาสิยาง เจ้าที่เข้าไปเฮ็ดหยังเพิ่นก็ตายไปแล้ว จังสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว คันพวกโตมาดีสิเขาไปเอาโหสิกรรมนี่ เออ

แต่ว่าคันพวกโตมาสิมาหาเรื่อง

นี่มันงานศพนะเว้ย ให้เกียรติคนตายหน่อยไม่ได้หรือไง

เอาเงินคืน มา ว้าย หนูนิดหนูนิดใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็น
ไปเบิ่งในโรงดู

ดูมันดิ เออ
พี่โชค จะเป็นผีได้

มันเป็นผีกับผีลูกหนี้กู

งั้นแกก็ตายตามไปเลยปะฮะ ตายแล้วไป เลย หนู โอ้ย หนูนิด

จัดให้กูกู ไปแกล้งกู

พวกมึงเก่งนักใช่ไหมฮะรังแกผู้หญิงเนี่ย
เออ มึงอยากตายบ่
พวกมึงอะไรกูจะเอาเข้าคุกให้หมดเลย

ตำรวจนาใดสิมากล้าจับซุมกู

แคนลุยเลย
เฮ้ยเฮ้ย เอา
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดหยุดหยุด
บักใดมาแกล้งลูกบ้านกูกูจะยิงให้หัวขาดเลย
ไปแม่หนีไปแม่พวกสู

กลับไปเถอะวะ เป็นไงเจ็บบ่?
แต่ว่าผมก็ต้องขอโทษผู้ใหญ่หลายๆครับมื้อนี้

เนี่ยพวกนี้มันก็ตั้งใจมาหาเรื่องกันอยู่แล้วล่ะ เอ้า บักจอยตัวนั้นจอย แม่นบักจอยวะน่ะจอย เข้ามาแม่
นักเลงมันมาเมื่อกี้นี่ ข่อยย่านมันจำข่อยได้
แล้วโตฮู้จักพวกนักเลงวังหันบ่ ข้อยก็เพิ่งฮู้
จักมันก็ตอนที่ข่อยไปเฮ็ดงานนั่นล่ะบ่คิดเลยว่าสิมาพ้อมันอยู่พี้
เอาบ่เป็นหยัง ถ้าซั่นเดี๋ยวโตคุยกับพวกอ้ายเพิ่นไปเด้อ
พวกอ้ายเพิ่นเป็นนักข่าวตัว ที่เฮาเคยเว้าให้โตฟังนั่นล่ะ
สนับสนุนโดยเบอร์ดี้ สามสิบ ปีเคียงข้างคุณตลอดไป
ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
เติมพลังให้รถของคุณ เติมที่ปั๊มซัสโก Fuel Your Day เติมพลังให้วันของคุณ
จอยแน่ใจนะว่าจะช่วยพี่แฉขบวนการเจ้าหนี้โหด call center

ความหวังเดียวของเรานะคำตอบ
สนับสนุนโดย Fisherman's Friend Cherry หอมเข้มสดชื่นจากอังกฤษ
Yamaha Fazzio Hybrid Connected Gen ใหม่สไตล์เนี้ย
จอย จอยแน่ใจนะว่าจะช่วยพี่แฉขบวนการเจ้าหนี้โหด call center

โอเคดีแล้ว พร้อมได้สองคนนะ
เทปเดินครับไป
เข้าไปอยู่ในขบวนการ call center ได้ยังไงครับ
พอดีตอนนั้นผมกำลังหารายได้เสริม
เล่นเฟซไป พ้อโฆษณา รับโทรศัพท์ ตอบแชตลูกค้า รายได้ดี
ผมก็เลยลองทักเข้าไปถามเบิง
แล้วก่อนเฮาที่ขึ้นรถมันก็ให้เรากินยา
มันบอกว่าเป็นยาแก้เมารถ
พอเฮาขึ้นรถไป เฮาก็หลับเลย หลับเป็นตายเลย
เรียบร้อย

แต่มัน โฆษณาสมัครงานกันโจ่งครึ่มขนาดเนี้ย

ถ้าเกิดว่ายังไม่มีการร้องเรียนหรือว่าอาชญากรรมยังไม่เกิดขึ้น
ก็เท่ากับว่ายังไม่มีการกระทำความผิด
ซึ่งกฎหมายเนี่ย ก็รองรับอยู่ ถ้าเราสามารถที่จะรู้พิกัด
มันอย่างแน่นอนนะเราก็สามารถจะประสานเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝั่งเนี่ย เพื่อเข้าไปทำการจับกุมได้ แต่พวกมันก็ไหวตัวทันทุกทีนะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้นะ
เราต้องรัดกุม ทั้งภาพเสียงแล้วก็พิกัด
ครับ ถ้าข่าวนี้ออกไปเยอะๆ

ตอนนี้ผมทักไปแล้ว เดี๋ยวเรามาตอบกลับก่อน
เฮ้ยมาแล้วเหรอ?

เพิ่งเปิดถูกกับนั่นหรือเปล่า

เสียงขอความข่อยเอง โอ้ เอาเอา

คือ เราก็ต้องระมัดระวังตัวไว้ก่อนนะ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพวกนี้มันแกะรอยจากโทรศัพท์ได้หรือเปล่าถึง
แกะรอยได้เนี่ยมันก็รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนเป็นใคร
เพราะฉะนั้นก็มาที่เนี่ย safe safe ละ

ถ้าเกิดว่ามันหู้มันก็ตักมา

แม่นแล้ว โอ้ยตาย
ตายตายตายซวยแล้วหลานคอย

สมบูรณ์พวกนี้โอ้ยอยากที่บ้าตายเด้อ

พร้อมทำงานครับ

น้องต่อ ครับ
มือถือมีสัญญาณไหม โอเค มีค่ะ

รอฉันส่งสัญญาไปก่อนนะก่อนที่จะเข้าไปแจ้งสภ.

ศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีและครอบครัวป้องกันการปราบปรามการค้ามนุษย์
อย่าลืมกด หนึ่งห้าเก้าเก้า นะครับ
ผมผมบอกเลยนะ ถ้าจับได้นะ ไม่ได้โดนคดีเดียว
ทั้งค้ามนุษย์ละเมิดสิทธิมนุษยชน
และยังมีพรบอาชญากรรมข้ามชาติ
ช่อโกงซ่องโจรอีกเพียบเลย
โดนเต็มคาราเบลแบบเนี้ยก็ต้องคิดกันหน่อยแหละว่าว่า
อยากร่วมขบวนการเร็วๆแบบนี้ไหม
นิด ระวังตัวด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ หนูนิดพร้อมรับมือทุกสถานการณ์อยู่แล้ว

เอ้า มันคือยาแก้เมารถ กินซะ

อืม

เอ๊ะ

จำได้ว่าบักจอยมันเคยเห็นอยู่หม่องทำงานน่ะ

ลองดู

นู่น

ส่วนนี้ มือถือสำรอง

คืออันนี้เนี่ยพี่ลิงก์กับโทรศัพท์ไปทุกคนแล้ว

เคยเห็นหม้องใด สนับสนุนโดย Fisherman's Friend Cherry หอมเข้มสดชื่นจากอังกฤษ Yamaha
Connected Gen ใหม่สไตล์เนี้ย ทุกอาชีพน่ะมันก็มีทั้งคนดีคนชั่วปะปนกันไป
อาชีพอย่างพวกเฮาเนี่ยความดีกับความซัวมันก็แค่พลิกฝ่ามือ
การที่จะเป็นนักข่าวที่ดี มันจะต้องยึดมั่นในจรรยาบรรณ

ซอรู้จักแม่ของหนูด้วยเหรอคะ?

ว่าแกลาออกจากตำรวจเพื่อมาเป็นนักข่าว

ยังไงแกเก็บภาพแล้วข้อมูลของพวกมันมาให้ได้มากที่สุด

โอ้ โหโทษ นะอ้าย ตบตบ ตบตบถามว่าฝี
เป็นไงบ้าง ใช่หนูไม่ต้องพูด หนูเล่นผิดปะวะ
หนูต้องรอพี่เข้าไปก่อนหนูต้องไม่ได้ยินพี่ก่อน
สองฝ่ายแล้วก็เข้าไปทำการจัดกุลได้โทษครับจัดกุลว่ะ ลิ้นพัน
ศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีและครอบครัวการป้องกันเอาไหม ครอบครัวการ
ป้องกันการปราบปราม ตัวทีศูนย์

รักคนเธอเป็นหลักเธอรู้ไหม
ยัยยังจะใกล้ใจด้วยกัน